ก็ได้ใช่ไหมอะ อยากได้ไลน์อยากได้เบอร์อยากได้เธอมาเป็นแฟน แบบไหน
คือเข้าไปจู่โจมแบบนี้เลยนะผู้ชายคนนั้นน่ะ

ดอมครับ ถ้าจะไปขอไลน์ผู้ หญิงสักคนหนึ่งมีวิธีการยังไงฮะ?ครับ เออ
ผมก็จะส่งพี่เบิร์ตไปก่อน อ่าส่งพี่เบิร์ตไป เออ
แต่พี่ไปแล้วพี่ชงฉางนะเคยมาแล้วนี่พี่ไปแล้วพี่ชงฉางนะ
ถ้าเกิดพี่เบิร์ตไปไลน์มันอาจจะไม่มาถึงดอม
เบอร์อาจจะไม่มาถึงดอมมันอยู่ระหว่างทางแค่นั้น
แต่เรื่องของพี่น้องเนี่ยไว้ก่อนจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เขาเข้าจู่โจมผู้หญิง
ผู้หญิงไม่เล่นด้วยฉันมีลูกมีผัวแล้ว

ปรากฏว่าไอ้ฝ่ายนั้นไม่ถอย
คบคนคบคนคบคนโสดใช่ไหม มีศัตรูเป็นแสนเออ

ผู้ชายคนนี้เขาไม่ยอมเขายกพวกมามารุมทำร้ายเลยค่ะ

เฮ้ย ต่อยเต็มที่ เฮ้ย ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนพี่ใจเย็นมึงอะไรมึงกูเพื่อนอันนี้ต้อยพวกกูทำไม เออ เออ ผมมากับเมียผมมากับเพื่อนเมียผมกูไม่รู้ว่าใคร ใจเย็นใจเย็นโอ้โหใจเย็น
อีลุงตุงนังกันอยู่ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยค่ะคุณผู้ชม

ผู้หญิงเขาก็อยู่กับแฟนเขาไม่ใช่หรือ

ผู้หญิงอยู่กับสามีอยู่กับเพื่อนของสามี
แต่ไอ้ฝั่งที่ต้องการได้ไลน์ได้เบอร์ได้เธอมาเป็นแฟน
ก็ไม่เบาเหมือนกันค่ะ
คุณผู้ชมไปยกพวกมามารุมทำร้ายตุ๊บสองตุ๊บแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เนี่ยฝั่งผู้เสียหายก่อนละกัน
สามีภรรยาก็คือคุณตองเป็นสามี
คุณกันเป็นภรรยา
แล้วเขาอยู่กินกันมาหกปีมีลูกสามขวบแล้วอะ

คืออีกฝั่งนึงเขาหมายปองไว้ว่าอยากได้ไลน์ของคุณกัน
คือเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้นน่ะนะ
ตองกับกันเนี่ยก็ไปเที่ยวไปเที่ยวสถานบันเทิง
แล้วตอนที่กันไปเข้าห้องน้ำเป้เป้มาขอไลน์
กันไม่ให้ฉันมีลูกมีผัวแล้วว่า
ทีนี้ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยฝ่ายกันเนี่ยนะโดนในเป้มากับพวกอีกสามคน
ขับกระบะไล่มาเลยหักเบียด
ให้รถของฝั่งกันกับตองเนี่ยนะจอดที่ร้านแฮมเบอร์เกอร์
พอรถจอดปั๊บเป้เดินเข้ามาซัดตองเลย
ตองคือสามีของกันนะแล้วก็มารุมมาตุ้มกัน
อันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นในมุมสูงมาหน่อยค่ะ
คนที่มาห้ามทับคือตำรวจค่ะเอาตัวเป้ไปโรงพัก
แล้วเหตุการณ์นี้นะคุณผู้ชมตองที่เป็นสามีของกันเนี่ยเจ็บหนักอยู่นะ
หน้าผากแตกเย็บเก้าเข็มจมูกบวมปากฉีกคอเป็นรอย
เพราะอะไรโดนขาเก้าอี้สนามมากดเอาไว้ตรงคอ
นี่ค่ะนี่คือคุณตองแล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะ
แฮ็กกับเต้ยแฮ็กกับเต้ยเนี่ยเป็นเพื่อนของตอง
โดนขวดตีหน้าผากบวมเหมือนกันนะคะ
ทีนี้คุณกันคุณกันที่มาโดนขอไลน์เนี่ยนะ
เธอก็มีแผลเหนือคิ้วขวาไหล่ขวาเป็นแผลถลอกเป็นรอยช้ำ
เขาก็เป็นแผลเป็นแผลค่ะนี่เปิดให้ดูยังเห็นรอยอยู่เลย
คุณกันเธอสวยนะ ใช่
เธอหน้าตาน่ารักเลยแหละมีสามีมีลูกแล้วก็จริง
เป็นยังไงพอไปสถานบันเทิงมีคนตามมาขอไลน์แบบนี้
อีกคน นึงเป็นคนถ่าย คลิปชื่อคุณตุ๊กตา แล้วก็เขาก็

เพราะว่าตอนที่ถ่ายคลิปก็โดนต่อยเหมือนกัน
จนเลือดเนี่ยมันไหลมาแบบนี้ค่ะตรงขอบฟุตปาดนะคะ
ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายไม่ยอมหรอก
ฝั่งผู้เสียหายตอนนี้เนี่ยทั้งคุณกันคุณตองใช่ไหมสามีภรรยา
แล้วเพื่อนคือแฮกกับเต้ยแล้วก็มีคุณตุ๊กตาอีกคนนึง
แจ้งความดำเนินคดีกับฝั่งกลุ่มที่ก่อเหตุเลย

แล้วก็จะให้ตำรวจเนี่ยนะคะคือตำรวจบอกว่าตอนนี้
กำลังจะนัดตองกับเพื่อนมาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่ง
หลังสงกราน สิบแปด เมษายนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะออกหมายเรียก

เตือนกันหน่อยเลยนะช่วงสงกรานเนี่ยมันจะมีปาร์ตี้เยอะไง
แล้วก็ถ้าเราไปเล่นน้ำหรือว่าไปปาร์ตี้ไปสถานบันเทิง

อย่าไปบวกหรืออย่าไปขอไลน์อีกกลุ่มหนึ่งเลย
เพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ฝั่งนั้นมีแฟนหรือยัง
ถ้าสมมุติถ้าสมมุติเกิดไปขอเขาเขาไม่ให้

พอแค่นี้ดีกว่า เอออย่าไปฝืนนะฮะ เออ
มันไม่ได้ทำให้ผู้หญิงอยากจะมารู้จักเรามากขึ้นเลย